พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ ดิฉันได้อ่านแถลงการ
ฉบับนี้สวัสดีนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ แถลงการฉบับนี้ของ
ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะคะที่ฉันเห็นถึงความตั้งใจในการที่จะกระตุ้นและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนี้ค่ะ
แต่ทุกท่านคะณเวลานี้ขณะนี้ ประเทศไทยเรากำลังเผชิญกับวิกฤต ที่น่ากังวลไม่น้อยไปกว่าวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจเลยค่ะ
นั่นคือวิกฤตการเด็กตกหล่นนะคะเด็กอัตราเด็กเกิดใหม่ที่ลดลงนะคะ
จากอดีตนะคะที่มีอัตราเด็กเกิดใหม่ในปีหนึ่งนะคะปีละล้านกว่าคน
แต่ในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานี้ อัตราเด็กเกิดใหม่นะคะ มีประมาณ ห้าแสน กว่าคนเท่านั้น
และในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะต่ำกว่า ห้าแสน คนก็ได้
เพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีแรกนะคะที่ประชากรนะคะที่จะเข้าสู่วัยแรงงานนั้น
ลดลงต่ำลงกว่าไม่สามารถชดเชยจำนวนประชากรที่ออกจากวัยแรงงานได้ค่ะ
นี่คือวิกฤตเงียบค่ะที่จะก่อให้เกิดปัญหาอีกมากมายในอนาคต
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยนะคะ
วิกฤตการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งแรงงานนั้นเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนประเทศของเรา
ซึ่งในแถลงนโยบายฉบับนี้เองนะคะก็ได้เขียนเอาไว้นะคะว่าท่านเห็นถึงความสำคัญนะคะ
ว่าเราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ เราจะมีศักยภาพเศรษฐกิจที่ลดลงค่ะ
ท่านเขียนปัญหาเยอะแยะมากมายในหนังสือฉบับนี้ในแถลงฉบับนี้แต่ดิฉันไม่เห็นวิธีการแก้ไขปัญหาเลยค่ะ
ท่านนายกยังอยู่ใช่ไหมคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในเรื่องของสวัสดิการนะคะ
ในหน้าที่สิบสองย่อหน้าที่สองนะคะใครมีเปิดตามไปด้วยได้นะคะ
ในเรื่องของสวัสดิการเนี่ยมีคำหนึ่งที่ฉันค่อนข้างติดใจค่ะ
คำนั้นคือคำว่าสวัสดิการโดยรัฐนะคะ ดิฉันสงสัยว่าในประเทศนี้มันมี
ในโลกใบนี้มีประเทศไหนที่มันสวัสดิการไม่ได้มาจากรัฐบ้างเหรอคะ?
ก็มาจากรัฐทั้งนั้นนะคะ แต่คิดว่าคำว่าสวัสดิการโดยรัฐเนี่ย
อาจจะเขียนเอามาแก้เขินเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไปคล้ายกับคำว่าสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่านะคะ
เปลี่ยนจากแห่งเป็นโดยละกันจะได้เหมือนว่าเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้วนะคะแต่อาจจะหน้าเดิมนะคะ
เขียนเอาไว้ว่าสวัสดิการโดยรัฐเท่านั้นไม่พอค่ะ
ยังเขียนอีกว่าสวัสดิการจะมีให้เฉพาะกับกลุ่มเปราะบางคนพิการสูงอายุชาติพันธุ์เท่านั้น
ซึ่งคำว่าสวัสดิการโดยรัฐนะคะถ้าฟังตามที่ท่านแถลงแล้วเนี่ย
ก็เหมือนว่าสวัสดิการพวกนี้เนี่ยจะมีให้กับประชาชนก็แต่เมื่อท่านอยากจะให้หรือไม่ให้ก็ได้
เป็นเหมือนบุญคุณต่อกันนะคะ คล้ายๆที่บอกว่าจะให้เป็นของขวัญสำหรับประชาชนเมื่อวานนะคะ
ทั้งๆที่ควรจะเป็นสิ่งที่รัฐต้องทำอยู่แล้วนะคะและยังต้องจำกัดผู้รับสวัสดิการอีกยิ่งหนักกว่าเดิมนะคะท่าน
สวัสดิการเมื่อเราพูดถึงสวัสดิการดิฉันนึกถึงคำว่าสวัสดิการทั่วหน้า
สวัสดิการทั่วหน้าเป็นการยืนยันว่าสวัสดิการเป็นสิ่งที่รัฐต้องให้กับทุกคนอย่างทั่วหน้าเท่าเทียมกันเป็นหน้าที่ของรัฐอยู่แล้วค่ะ
ที่ต้องบริการประชาชนค่ะไม่มีของขวัญอะไรทั้งนั้นนะคะ
ที่สำคัญคำว่าสวัสดิการทั่วหน้านะคะ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการดูแลแค่คนบางกลุ่ม
เหมือนที่ท่านเขียนเอาไว้ในนโยบายหน้าสิบสองย่อหน้าที่สอง
ส่งเสริมทรัพยากรมนุษย์ที่เป็นคนรุ่นใหม่ให้เติบโตอย่างมีศักยภาพ
อย่างมีคุณภาพโดยไม่เลือกว่าเขาจะยากจนใครจะเปราะบางหรือไม่ค่ะ
ดังนั้นในแง่ของสวัสดิการนะคะจึงเป็นเรื่องของการลงทุนกับอนาคต
ซึ่งเป็นทางออกในการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศค่ะ
ท่านประธานคะ ทรัพยากรมนุษย์นะคะ
เป็นกำลังสำคัญในการแข่งขันทางเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ
หลายประเทศมากๆจึงรณรงค์สนับสนุนให้ประชาชนในประเทศเนี่ย
สิ่งแวดล้อมต่างให้คนอยากสร้างครอบครัว
ให้คนอยากมีลูกมากขึ้นกระตุ้นให้คนรู้สึกว่า
ประเทศนี้มันน่าอยู่เด็กน่าจะเกิดในประเทศนี้
มีคำกล่าวไว้คำหนึ่งนะคะว่าเราอยากเห็นอนาคตของประเทศเป็นแบบไหน
ให้เราดูว่ารัฐเนี่ยลงทุนกับเด็กเล็กแบบไหนค่ะ
คำกล่าวนี้ไม่เกินจริงนะคะเพราะว่ามีสถิติมากมาย
มีงานวิจัยมากมายบอกว่า ในช่วงระยะเวลา ศูนย์ถึงเจ็ด ปีแรกของชีวิตเนี่ยค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่จะกำหนดบุคลิกภาพและนิสัยของเด็ก
ที่จะเป็นผู้ใหญ่ต่อไปในอนาคตนะคะ
หมอประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ก็ตามหมอสวภาเลี้ยงลูกเชิงบวกหมอโอเลี้ยงลูกนอกบ้าน
ดิฉันอ่านตั้งแต่ท้องลูกคนแรกนะคะ
เขาบอกกันไว้ว่านะคะบางตำราก็บอกว่ารอให้ถึงอนุบาลก็สายไปเสียแล้วค่ะ
กับการที่จะบ่มเพาะเด็กคนนึงให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ
ศักยภาพของเด็ก ศักยภาพของมนุษย์พัฒนาเนี่ยค่ะในช่วงศูนย์ถึงสามขวบแรกนะคะ
เราปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าการลาคลอด หก เดือนแรก
ที่องค์กรอนามัยโลกก็ตามยูนิเซฟก็ตามบอกว่าเราควร
เด็กควรจะได้รับนมแม่อย่างเดียวนะคะ
กินต่อเนื่องไปจนอายุสองขวบหรือนานกว่านั้นควบคู่กับอาหารที่เหมาะสม
ศูนย์ถึงหก เดือนแรกนะคะ
สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องโรแมนติกนะคะการให้นมแม่เนี่ย
แต่อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีให้กับเด็กและครอบครัวค่ะ
ปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้ที่ทุกท่านพูดกันมากมายในสภานะคะ
ปัญหายาเสพติดปัญหาความรุนแรง
ปัญหาต่างๆในสังคมเนี่ยค่ะถ้าเรามองย้อนกลับไปตามหลักจิตวิทยามันเกิดตั้งแต่วัยเด็กนะคะ
เราบ่มเพาะนิสัยกันตั้งแต่วัยเด็กค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาเด็กเล็กได้เรา ลงทุนในเด็กเล็กได้เราจะแก้ปัญหาสังคมตั้งแต่ต้นต่อนะคะ

รัฐมนตรีแรงงานนะคะรัฐมนตรีพมและท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้ไม่อยู่สักท่านแล้วนะคะ
ปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นคะ ประเทศไทยเรายางลาคลอดได้แค่สามเดือนค่ะ
การจะให้นมลูกนานกว่านั้น ต้องเป็นภาระของแม่ค่ะ
ดิฉันคือคุณแม่ลูกสองคนหนึ่งที่ผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมานะคะ
การจะให้นมลูกนานกว่านั้นนะคะเป็นภาระของแม่เป็นภาระหนักอึ้งของคุณแม่ให้นม
หาเครื่องปั๊มนมหาห้องให้นมต่างๆ จะออกจากบ้านที เหมือนไปออกรบค่ะ
กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาสะพายหลังอีกหนึ่ง
จะไปข้างนอก จะเดินไปทางไหนก็ลำบากไปหมดนะคะ
เราต้องถูกบังคับให้เราเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน
สุดท้ายเราก็ต้องพ่ายแพ้ค่ะให้นมผง
นมผงไม่ได้เสี่ยงเลวร้ายนมผงไม่ใช่ปีศาจ
และคุณที่คุณแม่ที่ให้นมผงไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ
แต่สิ่งเหล่านี้ควรเป็นสวัสดิการพื้นฐานที่รัฐมีให้กับประชาชนค่ะ
และแม่ๆทุกคนที่กำลังบ่มเพาะทรัพยากรมนุษย์
ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆของประเทศนี้
และนอกจากแม่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชายจะน้อยใจนะคะ
พ่อก็สำคัญค่ะ การลาคลอดของพ่อการลาเลี้ยงดูลูกไม่ใช่ลาคลอดนะคะการลาเลี้ยงดูลูก
การลาเลี้ยงบุตรของคุณพ่อ มีงานวิจัยอีกมากมายนะคะ
บอกว่ายิ่งพ่อลามาช่วยเลี้ยงดูลูกได้นานเท่าไหร่
ความสัมพันธ์ของครอบครัวจะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น
เพราะการลาคลอดของพ่อจะช่วยให้เขาได้แบ่งเบาภาระจากภรรยาค่ะ
นอกจากนั้นยังช่วยสนับสนุนให้กำลังใจคุณแม่ที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ
ปัจจุบันนะคะ โรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ
ในหกของคุณแม่ที่มีลูกนะคะ
ในหกนะคะเราเห็นคุณแม่เดินมาหกคนเนี่ย
หนึ่งในนั้นประสบภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดภาระซึมเศร้าหลังคลอด
นอกจากนั้นการลาเลี้ยงดูบุตรของคุณพ่อนะคะ
ยังเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือช่วยช่วยในการเพิ่มความเท่าเทียมทางเพศ
และลดอคติเกี่ยวกับบทบาททางเพศด้วยนะคะ
ช่วยให้คนเลิกมองนะคะว่า พ่อเนี่ยมีหน้าที่ในการหาเงิน
ลูกนะแม่นะคะมีหน้าที่ในการเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีนะคะ
ปัจจุบันยุคนี้บทบาทนี้นะคะไม่ได้ยึดติดกับเพศอีกต่อไปแล้ว
เพราะฉะนั้นการลาเลี้ยงลูกของคุณพ่อก็สำคัญ

เมื่อคลอดแล้วนะคะก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงดูลูกต่อไปอีก
ประเทศเรานะคะยังขาดแคลนในเรื่องของศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์เด็กอ่อนค่ะ
สุดท้ายเด็กจำนวนมากค่ะต้องถูกส่งออกไปต่างจังหวัด
ไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เพราะว่ารัฐไม่ได้มีอะไร support ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกในวัยนี้เลยนะคะ
ถึงแม้จะเลี้ยงในช่วงศูนย์ถึงสองปีแรกได้
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในปัจจุบันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ
คุณแม่ที่ต้องทำงานเป็นกะก็ตามหรืออะไรก็ตามก็จะยิ่งลำบากเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นสิทธิ์ลาคลอดหกเดือนพ่อแม่แบ่งกันได้
เรื่องห้องให้นมก็ตามนะคะเรื่องศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กอ่อน
สิ่งต่างๆสวัสดิการเหล่านี้นะคะ
จะทำให้เราสามารถพัฒนาบุคลากรของประเทศได้ตั้งแต่ต้นทางค่ะ
แก้ไขปัญหาสังคมตั้งแต่ต้นทางด้วยการลงทุนกับแม่และเด็ก

แม้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านเศรษฐา
จะเคยกล่าวเอาไว้นะคะในทวิตเตอร์ว่า
หลังลาคลอดห้าวันนะคะก็ทำงานได้แล้ว
ขนาดท่านป่วยตอนหาเสียงท่านยังรักษาตัวตั้งสิบเอ็ดวันเลยนะคะ
ดิฉันหวังว่าท่านจะไม่ทำไม่เอาแนวคิดเช่นนี้มาใช้
ในการบริหารประเทศในการกำหนดนโยบายค่ะ
เรื่องการลาคลอดหกเดือนไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ
ปัจจุบันนะคะข้าราชการหญิงสามารถลาคลอดบุตรได้แล้ว เก้าสิบแปด วัน

และหลังจากนั้นอีก เก้าสิบ วันสามารถลาคลอดได้นะคะ
โดยได้อัตราเงินเดือนร้อยละห้าสิบค่ะ
รวมวันลาคลอดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วันหรือประมาณ หก เดือน
ส่วนนะคะข้าราชการผู้ชายสามารถลาช่วยเลี้ยงดูบุตรได้ สิบห้า วัน
แต่หากไม่ใช่ข้าราชการยังคงลาคลอดได้แค่สามเดือนนะคะ

ความเท่าเทียมทางกฎหมายต้องเกิดขึ้นในกรณีนี้ขอ
ฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีฝากเป็นคำถามนะคะและท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.

แต่ไม่มีใครอยู่สักคนเลยนะคะตอนนี้ นะคะนอกจากนี้เรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็ก
ถือเป็นสวัสดิการที่สำคัญค่ะทำให้เด็กได้รับสารอาหารที่ดีขึ้น
การลงทุนพัฒนาเด็กปฐมวัยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าให้ผลตอบแทนในระยะยาวในอนาคต
สูงถึง หกจุดสาม เท่าในงบประมาณที่รัฐลงทุนค่ะแต่ปัจจุบันเงินอุดหนุนเด็กเล็กนะคะ
ศูนย์ถึงหก ปี อุดหนุนให้เพียงเดือนละ หกร้อย บาทเท่านั้น
และให้เฉพาะเด็กที่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์ความยากจนปีละสองล้านคนเท่านั้นนะคะ
ท่านทราบไหมคะว่าเงินอุดหนุนเด็กควรจะเป็นตะข่ายค่ะ
รองรับไม่ให้เด็กเหล่านี้นะคะตกหล่นยามพ่อแม่จะเผชิญวิกฤต
แต่กระบวนการพิสูจน์ความยากจนเช่นนี้ทำให้มีเด็กยากจนตกหล่น
ไม่ได้รับเงินอุดหนุนมากกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสามของกลุ่มเป้าหมายนะคะ
ไม่กี่วันมานี้นะคะเงินอุดหนุนเลื่อนค่ะ
ประชาชนทักมาจำนวนมากนะคะหกร้อยบาทน้อยไม่พอเลื่อนด้วยนะคะ
หลายคนค่ะ ก็วางแผนเอาไว้ว่า
ช้าไปแค่วันเดียวเนี่ยส่งผลกระทบมหาศาลนะคะท่าน
ฝากท่านวราวุฒิด้วยนะคะ

คณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็ก
และเด็กเด็กเล็กถ้วนหน้านะคะได้มีการผลักดันเรื่องนี้

ครอบคลุมค่าใช้จ่ายขั้นต่ำค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าโชกุม

ขั้นต่ำในการมาตรฐานรายได้ขั้นต่ำของศูนย์เด็กอ่อน
ก็เริ่มมีการจัดเวทีนะคะของ คณะทำงานนะคะเข้าพบทุกพรรคนะคะ
ช่วงนั้นทุกพักตบเท้ากันทุกหมดเลย
ตบเท้าบอกว่าเราจะสนับสนุนนะคะเรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็ก
พรรคพลังประชารัฐบอกว่าจะมีเงินเลี้ยงดูเด็ก สามพัน บาทต่อเดือน
พรรคประชาชาติบอกว่าจะเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กเล็กเป็น สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ
แม้แต่พรรคแกนนำรัฐบาลนะคะ
คุณหน้าไทยทิวไผ่งามกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยก็เคยบอกว่า
พรรคเพื่อไทยพร้อมสนับสนุนนโยบายอุดหนุนเด็กเล็กทั่วหน้าในอัตรา สามพัน บาทต่อเดือน
มีความเป็นไปได้แต่ต้องไม่กระทบนโยบายรัฐบาลค่ะ
แต่เมื่อมาดูแถลงนโยบายในวันนี้นะคะเรื่องเหล่านี้กลับว่างเปล่า
ไม่มีค่ะ พยายามพลิกอ่านพลิกแล้วพลิกอีกก็ไม่เจอค่ะ
การเพิ่มเงินอุดหนุน สามพัน บาทดิฉันพอเข้าใจนะคะว่า
อาจจะทำต้องใช้เวลาค่ะแต่อย่างน้อยที่สุดค่ะ
เปลี่ยนเงินอุดหนุนเด็กเล็กจากการพิสูจน์ความยากจน
ให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้าให้เด็กอีกประมาณสี่ล้านคนไม่ตกหล่น
สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินไปหรอกค่ะ
หรือท่านจะบอกว่าสิ่งที่ท่านประกาศเอาไว้เปล่าก่อนหาเสียง
รับปากกับภาคประชาชนเอาไว้รับปากคนนั้นคนนี้ไว้
เป็นแค่เทคนิคในการหาเสียงอีกแล้วค่ะท่าน
การมีกระบวนการคัดเลือกการตั้งเกณฑ์กติกาว่าต้องเป็นคนยากจน
มีรายได้ไม่เกินกำหนดตั้งเงื่อนไขจุกจิกเยอะแยะมากมายเนี่ย
ทำให้เด็กตกหล่นอยู่แล้วอัตโนมัตินะคะ

คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
เกิดมารัฐก็เอาแต่ตีตาไปแล้วว่าเด็กคนนี้มาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะ
สวัสดิการที่ต้องพิสูจน์ความยากจนทุกรูปแบบเนี่ย
จะทำให้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกับคนอื่นได้อย่างไรคะ
ตอนนี้ท่านกำลังเล็งเห็นสิ่งใดสำคัญเป็นอันดับแรกกันแน่คะ
การใช้งบประมาณที่ควรจะสนับสนุนเด็กเล็กเด็กแรกเกิดวันหนึ่งถูกแย่งไปอะค่ะ
ท่านกำลังกำลังแบบมองสวัสดิการเด็กเล็กสำคัญน้อยกว่านโยบายเรื่องเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
ไม่เพียงแค่เด็กเล็กนะคะเบี้ยผู้สูงอายุก็สำคัญค่ะ
ท่านประธานคะมีพรรคร่วมรัฐบาลจำนวนมากหาเสียงเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุเอาไว้นะคะ พรรคไทยสร้าง
พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะบอกจะให้เบี้ยยังชีพขั้นบันไดจากหกร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาท
ประชาชาติ สามพัน บาททั่วหน้าค่ะ
พลังประชารัฐบอกว่าจะอุดหนุนเป็นขั้นบันไดนะคะหกสิบนะคะ
พรรคเพื่อไทยก็เขียนเอาไว้ว่าจะมีเรื่องสวัสดิการเหมือนกัน
รัฐบาลสมัยท่านนายกยิ่งรักนะคะต้องกล่าวถึงนะคะ
ยังมีความกล้าหาญมากพอจริงใจมากพอที่จะระบุลงไปในการแถลงนโยบายเลยค่ะ
ดิฉันไม่พบถึงความกล้าหาญจริงใจในรัฐบาลชุดนี้นะคะ
ผู้สูงอายุไม่เหมือนคนหนุ่มสาวนะคะที่ตกงานก็หาใหม่ได้ค่ะ
ร่างกายไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นนะคะเขาต้องมีหลักประกันทั่วหน้าค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นท่านวราวุฒิที่ท่านไม่อยู่ในวันนี้ ท่านบอกว่านโยบายว้าวไทยแลนด์จะช่วยเรื่องเบี้ยยังชีพคนพิการ สามพัน บาทนะคะ
ดิฉันก็หวังว่าการปรับเบี้ยยังชีพ สามพัน บาทจะทำได้จริงค่ะ
นโยบายนะคะว้าวไทยแลนด์จะต้องไม่เป็นนโยบายว้าวไทยแลนด์นะคะท่าน
ดิฉันลงพื้นที่จำนวนมากเจอปัญหาเรื่องนี้นะคะเบี้ยคนพิการไม่ได้ไม่พอนะคะ
บัตรคนพิการมีหมดอายุด้วยนะคะ บัตรหมดอายุจะต่ออายุก็ออกไปก็ลำบาก
จะบอกจะต่ออายุต้องต่อทำบัตรประชาชนก่อนจะรอทำบัตรประชาชนต้องรอรถโมบาย
รถโมบายทำบัตรประชาชนถึงบ้านก็ต้องรอสิ้นปีค่ะ ทุกคนนี้ยังไม่ได้เบี้ยยังชีพเลยนะคะ
ฝากท่านวราวุธด้วยสรุปแล้ว ตอนนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นกับนโยบายสวัสดิการของประชาชนกันแน่
ฉันสงสัย ที่ฉันหวังว่ารัฐบาลจะไม่มองเห็นประชาชนเป็นแค่เศษเสี้ยวฟันเฟืองหนึ่ง
ของกลไกทางเศรษฐกิจเท่านั้นค่ะ โดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา
และอนาคตของพวกเขาเลย ดิฉันวาดหวังว่าจะเห็นสวัสดิการที่ถ้วนหน้าเป็นธรรม
ที่ประชาชนเข้าถึงได้ไม่ตกหล่นไม่ต้องพิสูจน์ความยากจน
เหมือนที่ท่านวราวุธเคยประกาศนโยบายเอาไว้นะคะว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
หากท่านทำได้จริงเหมือนที่ท่านประกาศหาเสียงเอาไว้ที่ฉันมั่นใจว่า
เราจะได้สวัสดิการดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ต้นไม้งามนะคะ เริ่มจากรากที่แข็งแรงเสมอ
ฝากทุกท่านที่ยังไม่อยู่ตอนนี้ช่วยตอบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ